กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะมาดูศิลปินดังระดับตำนานกันหน่อยดีกว่า
เสรีรุ่งสว่างช่วงนี้บอกเลยว่าไม่ต้องร้องเพลงอะไรมากมายนะ
ขอเป็นนักปั้นก่อนดีกว่าแต่เพลงดังเก่าของเขาเดี๋ยวย้อนให้ฟังนิดนึง
จดหมายจากแม่เงี้ยเทพธิดาผ้าสิ้นไอ้หนุ่มรถซุงแล้วก็เรียกพี่ได้ไหม
อีกมากมายคุณผู้ชมรวมไปถึงผลงานเพลงใหม่เปลวไฟที่ปลายเทียน
กระแสตอบรับดีเกินคาดและอย่างนี้คุณผู้ชมคุณอาเสรีรุ่งสว่างนี่นะคะ
เชื่อเลยว่าศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหม่ยกคุณอาเป็นแบบอย่างในเรื่องการร้องเพลงอย่างแน่นอน
เพราะว่าเสียงคุณอาเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เพราะมาก
ล่าสุดทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเจอกับคุณอาเสรีค่ะ
เปิดใจเลยบอกว่าตอนนี้ไม่ได้อยากเป็นนักร้องอย่างเดียวนะคุณอาเป็นมาหลายปีแล้ว
ขอเป็นนักปั้นบ้างดีกว่าเป็นนักปั้นนักร้องหน้าใหม่เอามาประดับวงการค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคนใกล้ตัวนี่แหละค่ะเห็นอยู่เลยภาพนี้
คุณอาบอกเลยว่านี่แหละว่าที่ศิลปินหน้าใหม่ของวงการลูกทุ่ง
น้องผู้หญิงก็คือน้องมี่มิลินค่ะส่วนน้องผู้ชายหน้าหล่อคนนี้ก็คือน้องอันดาพีรพัฒน์
ไม่ใช่ใครบอกแล้วใกล้ตัวเป็นลูกชายของเสเบ้นรุ่งสว่างนะคะ
ก็นี่แหละค่ะทั้งสองก็คือหลานแท้ของคุณอาเสรีรุ่งสว่างนั่นเอง
ซึ่งทางด้านคุณอาบอกว่าจริงอยากจะผลักดันให้ลูกทุ่งอยู่ได้
ให้เด็กรุ่นใหม่รุ่นหลังนี่นะมาต่อรับต่อช่วงกันหน่อยคนจะได้ไม่ลืม
ก็เลยเริ่มที่จะปั้นลูกปั้นหลานของคุณอาเองค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณอากันหน่อยจ้า
เพราะเราต้องสนับสนุนคนรุ่นใหม่นะฮะไม่ใช่ว่ารุ่นผมหมดแล้วก็หมดกันเลย แล้วตอนนี้ยิ่งไม่มีแล้วด้วย ก็นี่ไงสองท่านเนี่ย
หลาน ลูกลูกชาย เสเบนลุงสว่างก็ปล่อยมือได้ก็จะเอารุ่นหลานขึ้นมาขึ้นมาอีกนะก็นี่มีมิลินอันนี้อันดา ก็ฝากไว้ด้วย ประชาสัมพันธ์ทุกคนเลย ก็จะเป็นการสอนแบบนั่งโต๊ะตัวต่อตัวเลยครับเนี่ยครับ
จำชื่อไว้เผื่อในอนาคตดังเปรี้ยงปร่างขึ้นมาน้องมี่มิลินแล้วก็น้องอันดานั่นเองนะคะ